ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเคยได้ยินคำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวไหมครับ
เรื่องราวที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ชมต่อไปนี้
จะทำให้คุณผู้ชมทราบซึ้งไปกับพลัง
เป็นพลังใจที่เข้มแข็งมาก
พลังนี้นะฮะนำหน้าร่างกายที่อ่อนแอ นำขนาดไหนไปชมเรื่องราวพร้อมๆกันครับ
วันที่เราตัดสินใจคิดสั้นเพื่อหนีโชคชะตาของตัวเอง
ฝนรู้สึกผิดที่จะทิ้งคนที่ฝนรักให้ต่อสู้โดยลำพัง
ชื่อจรุนศรีศรีมันตะค่ะ
ชื่อเล่นชื่อสายฝนอายุสี่สิบปีค่ะ
ที่บ้านมีสามคนค่ะมีหนูและสามีและน้องฟ้าค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนปกติอยู่แต่ว่าจะตัวเล็กกว่าเพื่อน
เริ่มปวดที่หลังก่อนค่ะ ก็ทำให้ไม่เดินมาตั้งแต่โน้นมาเลยค่ะ ไปหาหมอที่กรุงเทพเขาบอกว่ามันไม่หายหรอกโรคอันนี้มันมันเป็นมาแต่กำเนิดเรียกโรค
คือเขาบอกว่าจะช่วยได้แค่ผ่าตัดดามเหล็ก
ที่หลังค่ะ ตั้งแต่ท้ายทอยถึงก้นกบเราเอาออกเมื่อปีห้าสี่เองค่ะ
แล้วหมอบอกว่าถ้าปวดจุดไหนก็ตามจะหัก
แล้วมีอยู่วันหนึ่งนั่งถักงานอยู่จาม
มันจะดังแป๊ะแล้วก็จะร้อนเผาแสบ
พอไปหาหมอหมอบอกว่าซี่โครงหักแค่จามมันก็หักเลย
ผลจากที่หนูผ่าตัดบ่อย
อดก็เลยไม่ทำงานแฟบหายไปข้างหนึ่ง
จะทำให้เหนื่อยหรือแม้กระทั่งพูดเราก็เหนื่อย
คุณพ่อป่วยเป็นอัมพาตเสียชีวิตไปได้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะตอนนี้
เริ่มเห็นน้องฟ้า ขวบกว่าแล้วก็ยังไม่หัดเดิน
พอน้องพูดได้คำนึงบอกว่าพี่หนูปวดหลัง
หนูรู้แล้วว่าน้องต้องทรมานและพิการเหมือนหนูแน่
อาการเริ่มแรกที่หนูเริ่มเป็น หนูปวดค่ะ
ร้องไห้ตลอดเลยจ้ะ

เห็นน้องแบบเดินไม่ได้แล้ว
ไม่อยากเห็นนะคะไม่อยากอยู่

แอบกินยาฆ่าตัวเองอยู่
ซ้ำอยู่ประมาณสี่ถึงห้าครั้งอะค่ะ
พอกินยาเข้าไปก็หลับไม่รู้เรื่อง
แต่ที่ฟื้นขึ้นมาอีกที

หนูสัญญาครับ พี่ฝนเป็นทุกๆอย่างสำหรับหนูเลย

น้องฟ้าไปเยี่ยมหนูที่โรงพยาบาล
และบอกว่าพี่ฝนจะทิ้งหนู
ก็เลยแบบสัญญากับเขา

พี่ฝนเป็นทุกอย่างของหนูแล้วก็ครอบครัว
พอตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็เลยตัดสินใจ

ท้อแค่ไหนก็สู้มาตลอด

ค่ะ ความโชคดีของหนูพอหนูได้รู้จักกันกับสามีพี่บัญชา
เขาก็รับผิดชอบให้หนูทุกอย่าง

เวลามาทีแม่ก็เอาข้าวเอาของแห้งมาฝากลูก
ลุงชาเขาก็ดีมากดีกับลูกสาว
เขาดูแลแทนแม่นับถือน้ำใจเขา
เราเป็นตัวแทนเป็นขาเป็นแขนให้เขาคอยดูแลเขาทั่วไป
ผมทำรอพอมาหลายที่ประมาณสิบกว่าปีครับผม
ประมาณสามปีแล้วผมต้องตกงานครับผม ฮัลโหล ลุง วันนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ

มีวันหนึ่งมีสมมุติรอพอบอกว่าไม่ต้องทำแล้วนะ
ขาดบ่อยหยุดบ่อยเดี๋ยวหนูป่วยเดี๋ยวน้องป่วย
พักหลังนี้เขาป่วยด้วยเป็นโรคความดันเบาหวาน
ไขมันในเลือดและเหนื่อยง่ายคือ
หัวใจตีบต้องใส่บรรลูนแต่

เพราะว่าไม่มีคนดูแลหนู

พยายามจะแบ่งเบาภาระจากเขาให้มากที่สุด

หายใจอย่าคิดมาก สู้ด้วยกัน
รายได้นะตอนนี้ที่อยู่ตัวเลยห้าพันกว่าบาททุกเดือนค่ะ
ถ้าเรากินประหยัดก็พอ
อยากจะเป็นตัวอย่างที่เข้มแข็งให้น้องสาวเห็น
เขาจะได้อดทนเหมือนที่เราอดทนค่ะ
ถ้าไม่มีพี่ฝนหนูก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
พี่ฝนเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจของหนูจ้ะ
แต่อย่าท้อแท้ต่ออุปสรรค
ตอนนี้ขาเหล็กเริ่มทะลุหนัง
เหลือแต่หนังบางที่ปิดหัวเหล็กไว้

ถ้าเชื้อเข้ากระดูกต้องตัดขาทิ้ง

ก็จะทำให้เราเสียชีวิตลงได้กระทันหัน

อยากจะมีทุนไว้ไปรักษาตัว
ช่วงที่เราไม่ได้ทำงานเนี่ยค่ะ

ครอบครัวเราก็จะมีรายได้บ้าง
ดูแลคุณสายฝนจนฝ่าตายจากกัน

คนดียังสู้ชีวิตไม่ได้กับเขาเลย

แต่เราเลือกที่จะสู้ได้
เพราะสิ่งที่ทำให้ชีวิตฝนมีความหมาย
คือฝนไม่เคยหยุดพยายาม
ให้หัวใจดวงนี้ไม่ต้องพิการตามไป

สิ่งที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงคนนี้มีความหมายคือ
เธอไม่เคยหยุดความพยายาม
เพื่อไม่ให้หัวใจของเธอต้องพิการไปตามร่างกาย

พี่ฟ้าลุงออยแม่

ผู้หญิงคนนี้นะผ่านวิกฤตในชีวิตมา
ที่เฉียดตายมาแล้วเนี่ยสี่ห้าครั้งด้วยกัน
เมื่อมันผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้แล้วพี่ฝน
ผมอยากให้พี่ฝนเนี่ยบอกกับคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิตหน่อยครับ

เพราะว่าในนาทีที่เราท้อแท้เรายังมีภาระมีแม่มีน้อง
มีคนที่แย่กว่าเราเราต้องฮึดสู้
เราต้องเข้มแข็งยอมรับความเป็นจริงให้ได้

ไม่ว่าจะหนักจะเบาเราต้องรับให้ได้
คำแล้วนะคะหนึ่งข้อคิดแล้วนะที่ผู้หญิงคนนี้ให้กับเรานะครับ
เขาสู้เขาลุกขึ้นมาสู้
อะไรที่ทำให้พี่ฝนแบบฉุกคิดได้แล้วก็กลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง
น้ำตาของน้องสาว คำพูดของน้องสาว น้ำตาของแม่
หนูก็เลยต้องหยุดคิดในแง่นั้นหันหน้าสู้กับความจริง
ทุกสิ่งทุกอย่างถึงทุกวันนี้ค่ะ
พี่ฝนลุกขึ้นมาใช้ชีวิตในตอนนี้ก็คือกับการถักไหมพรมเหรอฮะ

ตอนนี้นะฮะเราก็ได้กำลังใจมาจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย

เขาโด่งดังมากมากเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ไปเสิร์ชดูได้นะครับใน
ในเฟซบุ๊กวิถีคนกล้า

ชิ้นไหนอะไรยังไงกันเนี่ย

อย่างนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท

คุณแล้วงานเขาจริงผมไม่ได้เยินยอนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า

ถักด้วยความประนีตมากละเมียดมาก

อันนี้จะถักจากได้ไหมพรมเส้นใหญ่ค่ะ

คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราช่วยกันนะคนละนิดละหน่อยเนอะ
ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจ

แต่เขาอาจจะใช้เวลาสักนิดนึง

แต่ตอนนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นที่เราเป็นห่วงอยู่ในตอนนี้นะครับ
และที่พี่ฝนมาในวันนี้ก็คือเพราะว่าสุขภาพร่างกาย
เหล็กที่ดามหลังเอาไว้ที่ว่าต้องต้องดามเอาไว้เนี่ย

เหลือครึ่งหนึ่ง ค่ะแต่ที่โผล่นี่คือที่ขา

มองลงไปจะเห็นใสตรงนี้เนี่ยค่ะ

เอาแล้วประถมพยาบาลเบื้องต้นกันยังไง?
อาบน้ำเสร็จเราต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ด
หรือน้ำเกลือเช็ดแล้วก็บิดเบตาดินเหยาะ

ฟ้า เห็นบอกว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับฟ้าแล้วใช่ไหม

รู้สึกถึงความเจ็บปวดใช่ไหมคะ
กว่า ก็ถึงได้บอกรู้ถึงความเจ็บปวดของพี่เลย

แต่พี่ฝนไม่เคยร้องให้เขาเห็น

คุณเป็นตัวอย่างต้นแบบ

ชีวิตนักสู้อีกหลายชีวิตเหลือเกินพี่ฝน
ชื่นใจนะที่ได้มานั่งคุยมานั่งสัมภาษณ์กัน
วันนี้ผมได้กำลังใจอีกแล้ว
ได้แบบทำให้หัวใจผมมันมีมันเข้มแข็งขึ้นนะครับ

แล้วความฝันของฟ้าฟ้าคิดว่าถ้าเรียนจบแล้วเนี่ย

หนูเรียนคอมธุรกิจค่ะ
แต่ว่าชอบจริงคืออยากเรียนช่าง
แต่ว่าร่างกายเราไม่เอื้ออำนวยด้วย
ก็เลยเลือกคอม
คอมไว้นะฮะจริงแล้วอยากเรียนช่าง

ซ่อมแบบช่างอิเล็กซ่อมพวกพัดลมทีวีโทรทัศน์อะไรอย่างนี้
อยู่บ้านเนี่ยเห็นบอกว่าซ่อมรถคงรถเข็นเองด้วย

ที่เคยเรียนด้วยกันนะคะไปดูเขาทำ
แล้วก็ จำค่ะ จำ จำมา

สามารถซ่อมรถเองได้
ถ้ารถนางเสียก็ไม่ต้องไปถึงอู่
ก็คือจะไม่ได้ช่างจะไม่ได้เงินของคุณฟ้าเลย

นี่ถ้าเราดีได้คิดว่าเราเรียนแน่เลยไหมช่างเนี่ย

แต่ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเราก็สำรองเอาไว้ก็คือคอมพิวเตอร์

จบแล้วก็จะได้มาทำงานได้เนอะค่ะ

แต่ลุงเห็นบอกว่าตอนนี้ตกงานแล้ว

วันที่ได้รับโทรศัพท์เนี่ยบอกลุงไม่ต้องมาทำงานแล้วลุงรู้สึกไง

ลุงห่วงอะไรมากที่สุดในตอนนี้

คนแก่แล้วก็คนนี้ก็ไม่รู้ใครไปก่อนใคร

สำหรับผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่การ
แม่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
จริงแล้วแม่ไม่ได้อยู่ในบ้านของพี่ฝนกับพี่ฟ้านี่

แต่แม่ดูในเรื่องราวชีวิตแล้วครับ
ออยเนี่ยทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่
ดูแลลูกสาวเรามาโดยตลอดใช่ไหมคะ

จ้ะหมดห่วงไปหมดสบายเลย
ภูมิใจมากแม่ก็ภูมิใจที่ดูแลลูกสาวแทนค่ะ
ที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ
จริงแล้ววิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราในวันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็น
มันเป็นทุกข์แล้วตอนนี้คือเรื่องอะไร?
เป็นห่วงถ้าหนูต้อง นอนป่วยรักษาเป็นห่วง สามีและน้อง
รายจ่ายรายรับ เพราะหนูตอนนี้รับภาระคนเดียว
ห่วงว่าถ้าตัวเองซุดลงไปมากกว่านี้นะครับก็เลย

เพราะว่าเหล็กตอนนี้นะครับที่ขานี่อย่างที่บอกครับว่า
เหล็กมันเริ่มทิ่มออกมาจากนอกเนื้อแล้วเมื่อกี้นี่เปิดให้ดูแล้วนะคุณผู้ชม
เขาต้องได้รับการผ่าตัดเพราะไม่อย่างนั้นมันปวดแล้วมันทรมาน
โดยเฉพาะอากาศเย็นเย็นหนาวมันจะมันปวดมากเลย
ที่น้องฟ้าบอกนะครับว่าอย่าเรียกว่าปวดแค่ไหน
เรียกว่ามันทรมานดีกว่านะครับ
แล้วปอดที่เหลือก็เหลืออีกแค่ข้างเดียว
ข้างเดียวและต้องคอยพ่นยาเวลาเหนื่อย
เนี่ยผมนั่งเห็นนะว่าที่ให้นั่งคุยกันอยู่นะครับ

ถ้าได้ทุนวันนี้พี่ฝนคิดว่าจะไปต่อลมหายใจอะไรก่อนครับ
รักษาตัวก่อนให้รีบหาย
ก่อนที่แรงจะหมดไปมากกว่านี้

เรารักคนอื่นแต่เราต้องรักตัวเรา
เพื่อที่เราจะแข็งแรงและเราจะยืนสู้ต่อไปได้

ออยก็เหมือนกันคงขาดพี่ฝนไม่ได้แล้วล่ะ

แต่ก็ต้องทำไปตามกฎและกติกา

อาจจะได้เงินล้านกลับไปบ้านกันก็ได้
ขอให้โชคดีขอบคุณสำหรับเรื่องราวครับ

แต่เราอย่าท้อถอยครับ
ปลุกพลังในตัวของเราขึ้นมาให้ได้

เขามาขอคว้าโอกาสในวันนี้
ด้วยการพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้า

ให้บรรจุหมวกใส่ถุง

สิบห้าชิ้นสามนาที

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วปอน